ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการวางยาเหมือนกันนะคุณกาย
อันนี้เป็นเรื่องของสองตายายค่ะซึ่งถูกวางยาแล้วก็ชิงทรัพย์ไป
ภูมิกับสพท่าตะเกียบตอนนี้กำลังเรียกประชุมชุดตำรวจสืบสวน
เพื่อที่จะเร่งจับคนร้ายซึ่งคาดว่ามากันสองคน
แล้วก็วางยาสองตายายจนหมดสติคาบ้านแล้วก็เอาทรัพย์สินของสองตายายไป
คือเรื่องนี้เพจสายใหม่ต้องรอดเขาได้รับการร้องเรียนนะคะ
บอกช่วยตามหาคนร้ายหน่อยวางยาสองตายายซึ่งเป็นพี่น้องกันนะคะ
คุณตาอายุแปดสิบคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดก็อยู่ด้วยกันสองคน
วางยาเขาเสร็จขโมยทรัพย์สินเข้าไปเอาไปแม้แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณยาย
ก็ยังเอาไปอะคุณกายนะคะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
ที่อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราคนร้ายเนี่ยนะคะคือคุณตาบอกเข้ามาเหมือนกับมาพูดคุย
คุณตาเองเป็นคนเก่าคนแก่ในพื้นที่ก็เข้ามาคุณตาคิดว่าเป็นลูกหลานคนในหมู่บ้าน
ก็คุยคุยกันไปคุยกันมาชวนคุณตากินเหล้าซึ่งเหล้าเนี่ยคนร้ายเนี่ยแหละเอามา
คุณตาก็กินแต่คุณยายไม่ได้กินระหว่างนั่งคุยกันคนร้ายก็จับตัวคุณยาย
แล้วบอกว่ายายอ้วนจังก็ไม่รู้ว่าตอนจับเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่านะคะ
แต่คุณยายบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณตาเกิดอาการเพ้อส่วนคุณยายเองก็หมดแรง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะจนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
นะคะอันนี้คือคนร้ายมาวันที่สามสิบเช้าวันที่สามสิบเอ็ดลูกชายกลับมาเจอสองตายาย
ลูกชายบอกตอนที่มาเจออาการก็แย่แล้วค่ะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าพอไปตรวจเนี่ยเจอสารพิษในร่างกายเกิดอาการไตวายเฉียบพลันแขนขาอ่อนแรงค่ะ
ไม่รู้ว่ายายเอาอะไรให้คุณตาคุณยายกินหรือว่าโดนอะไรนะคะ
คุณยายเนี่ยเพ้อแล้วก็พูดบอกว่าเอาเงินมาเอาเงินมาอย่าเอาเงินไป
เนี่ยค่ะ ลูกชายก็เลยไปตรวจสอบพบว่าเงินในชานหมากของยายเนี่ยหายไป แปดพัน
พร้อมทั้งโทรศัพท์อีกสองเครื่องก็หายไป
รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณยายซึ่งมีเงินอยู่สามร้อยบาท
คุณตาเนี่ยยังกลับไม่ได้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะตอนหลานไปเจอเนี่ยคือคุณตาคือหมดสติเลยนะคุณยาย
คุณตาเองล่าสุดก็ยังพูดเบาๆกับพนักงานสอบสวนได้
บอกได้ว่าคนร้ายมีสองคน
คือยังพอให้เบาะแสตรงนี้ได้บอกคนร้ายมีสองคน
ซึ่งวันนี้ก็ทราบว่าคุณหมอจะเจาะคอเตรียมเจาะคอคุณตา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรฉะเชิงเซากำชับ
ให้ผู้กำกับสพท่าตะเกียบเร่งลงพื้นที่
หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้

โอ้ไปถึงบ้านไปหลอกผู้สูงอายุถึงบ้าน
เอาอะไรให้ท่านกินก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ชิงทรัพย์สินไปค่ะ
อืมนะฮะคุณผู้ชมครับ